ในเรื่องของการเข้าข้างทำสำนวนนะครับเปิดโอกาสให้มีการตรวจสอบมาโดยตลอดนะครับ
ถ้าท่านลองย้อนกลับไปดูตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า การสั่งฟ้องหรือสั่งไม่ฟ้องในข้อหาใด
มันมีเหตุผลมันมีความจำเป็นมันมีพยานหลักฐานที่ support อยู่แล้วนะครับ
และในระหว่างทางตั้งแต่ปี ห้าร้อยห้าสิบห้า เอง
อะไรที่ดูแล้วยังคาใจกับสังคมอยู่
ผมเชื่อว่ามีการดำเนินการตรวจสอบแล้วก็ทดสอบ
แล้วก็มีการดำเนินการในส่วนเกี่ยวข้องมาโดยตลอดอยู่แล้วนะครับ
ตอนที่แจ้งมาเนี่ยครับตอนที่ได้รับทราบคือเราได้รับทราบคำสั่งเด็ดขาด
ไม่ฟ้องคดีในส่วนของของคุณ บอสนะครับก็จะดำเนินการไปตามขั้นตอนตรงนั้นแค่นั้นเองนะครับ
คำสั่งเด็ดขาดไม่ฟ้องคดีนะครับก็คือมันเป็นในเรื่องของเอ่อ
คำสั่งเด็ดขาดไม่ฟ้องคดีที่พนักงานอัยการได้ส่งมายังสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แล้วก็เราได้พิจารณาแล้วก็คือมีความเห็นที่ ไม่ไม่ได้ไปขัดแย้งกับทางพนักงานอัยการ
นะครับก็คือเป็นขั้นตอนที่มีการตรวจสอบแล้วก็ถ่วงดุลนะครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราต้องคุยเรื่องนี้กันนะคะ
เพราะว่าถือเป็นคดีใหญ่ที่เกิดขึ้น
หลายปีแล้วนะคะแล้วคนก็ตามว่าเหตุที่เกิดตั้งแต่สามกันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
มาจนถึงปีนี้เนี่ยจะคืบหน้าไปแบบไหนและสุดท้ายก็คืบหน้าในลักษณะที่
เข้ารักษณะที่มีคำถามที่ยังต้องถามต่อและต้องการคำชี้แจงนะคะ
ถ้าเอาตามกลไกของเรื่องของข่าวเลยตอนนี้คนที่ประชาชนอยากจะฟังคำตอบและคำอธิบายมากที่สุดคือสำนักงานอัยการสูงสุดนะคะ
ไม่ว่าจะพูดโดยทีมโฆษกของอายการก็แล้วแต่หรือจะพูดโดยรองอายการก็แล้วแต่หรือตัวอายการสูงสุดก็แล้วแต่นะคะ
เท่าที่ข่าวออกมาอายการสูงสุดนะคะก็ขออนุญาตที่จะไปดูรายละเอียดเพราะว่าเรื่องไม่ได้ถึงตัวท่าน
แต่คำสั่งต้องออกแล้วนะคะจากสำนักงานอายการสูงสุดถึงไปที่ตำรวจแล้วก็ดำเนินการต่อได้
ไปรอว่าสารจะต้องออกมาเพื่อเป็นการเพิกถอนหมายจับเพราะฉะนั้นขั้นตอนไม่ได้มีอะไรผิดเลยนะคะ
แต่ว่าคำอธิบายจะมีน้ำหนักรับฟังได้แค่ไหนขึ้นอยู่กับประชาชนนะคะว่าได้รับคำตอบตามข้อสงสัยนั้นหรือไม่
วันนี้นะคะเรียนเชื่อว่าไม่ใช่เฉพาะไทยรัฐทีวีที่เดียวนะคะเชื่อว่าทุกสำนักข่าวเนี่ยต้องการคำอธิบายจากทางอัยการนะคะ
ซึ่งในทีมโฆษกอัยการบ้างก็ไม่ได้รับสายเลยนะคะและบ้างก็รับสายแต่ว่าไม่ได้อยู่ในอำนาจที่จะพูดไม่ใช่งานที่
ตัวเองจะสามารถพูดเรื่องนี้ได้นะคะในส่วนของทางตำรวจเองนะคะก็จะเป็นรองโฆษกที่เป็นคนพูดนะคะมีอยู่หลายประเด็นทีเดียวที่ยังเป็นประเด็นคำถามอยู่โดยเฉพาะ
ถ้าเราเอาหนังสือนะคะที่ เป็นเรื่องแจ้งคำสั่งเด็ดขาดไม่ฟ้องคดีแล้วเนี่ยนะคะสิ่งที่คนอยากจะทราบมากที่สุดอีกเรื่องหนึ่งวันนี้ก็คือว่า
ทำไมคดีนี้ดาบตำรวจวิเชียนเป็นผู้ต้องหาด้วย
เอาในส่วนของคดีนะคะ เราเราไม่แน่ใจว่าลักษณะของคดีที่มันทอดยาวมาตั้งแต่เกิดเหตุปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
จนถึงปีนี้เราคุยกันหกสามเนี่ยคือมันเข้ารักษณะว่าเป็นประมาทร่วมตั้งแต่เมื่อไหร่
คือไม่ทราบจริงจริงค่ะอันนี้ไม่ทราบรอยต่อจริงจริงนะคะแต่ถ้าในส่วนของการตามคดีใน
ลักษณะที่ไม่เป็นข่าวก็มีการใช้อยู่หลายกลไกพอสมควรแต่ก็ อธิบายได้นะคะคือเป็นไปตามกลไกเป็นไปตามสิทธิ์ที่ในส่วนของผู้ถูกกล่าวหาหรือว่าผู้ต้องหาเนี่ยจะใช้ทุกกลไก
เพื่อร้องขอความเป็นธรรมของตัวเองได้ในทุกกลไกนะคะวันนี้ที่เราจะคุยกันมีสองท่านและแน่นอนค่ะไม่ไม่มีใครสามารถพูดแทนสำนักงานอัยการสูงสุดได้นะคะท่านแรกอาจารย์อธิบายให้ฟังในแง่ของกฎหมายได้ว่าขั้นตอนแบบนี้เป็นมาอย่างไรและมันจะเป็นไปอย่างไรได้บ้างกรรมการช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายเนติบัณฑิตยสภา
โดยตักกะโดยเหตุผลของกฎหมายเนี่ยมันจะต้องมาจากข้อเท็จจริง
แล้วก็มาชั่งน้ำหนักพยานหลักฐาน
ว่าพยานหลักฐานที่รวบรวมมาทั้งหมดเนี่ย
เพียงพอที่จะสั่งฟ้องดำเนินคดีหรือไม่

ทางสำนักงานอัยการก็จะสั่งฟ้อง

แต่สิ่งที่สิ่งที่หลายคนสงสัยผมก็สงสัยเหมือนกัน
ยิ่งจากเมื่อเช้าที่บอกมีข่าวมา
เราก็พยายามดูว่าข้อเท็จจริงต่างที่เกิดขึ้นในอดีตนี้เป็นอย่างไร
เรื่องนี้ก็ปรากฏว่าตำรวจสั่งฟ้องเบื้องต้นนะฮะ

มาถึงทางอธิบดีอายการก็สั่งฟ้อง
แล้วเรื่องมันก็หยุดอยู่เพราะมีการไปร้องขอความเป็นธรรม
หลังจากร้องขอความเป็นธรรมก็เข้าสู่กระบวนการที่นิ่งเงียบมานานพอสมควร
จนกระทั่ง เช้านี้เองข่าวที่ออกมาเนี่ยปรากฏว่า
หลายคนคงได้ดูโทรทัศน์ไม่ต่างจากผมนะครับว่า
จริงแล้วข่าวนี้มาจากต่างประเทศ คนไทยไม่ทราบ
แล้วก็มีเอกสารที่ที่เหมือนปรากฏออกมา
แต่เอกสารนี้จะมาจากตำรวจในในตอนหลังจากการที่ชี้แจงยืนยันว่า
ข้อเท็จจริงที่เราฟังข่าวเมื่อเช้าแบบงงๆเนี่ยอันนี้คือเรื่องจริง
ว่าทางสำนักงานอัยการสูงสุดนี่ได้มีการสั่งคดีนี้ไปเรียบร้อยแล้ว
แล้วสิ่งที่ออกมาที่เราต้องมาพูดคุยกันในวันนี้ก็คือ
ในที่สุดคือสั่งไม่ฟ้อง ข้อที่จริงคืออะไร ค่ะ
ที่อาจารย์สมบัติบอกไปนะคะคุณผู้ชมคือว่าข้อกล่าวหาในคดีมีทั้งหมดห้าข้อกล่าวหาด้วยกัน
แต่ข้อกล่าวหาที่มีอายุความอยู่ไปถึงสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเนี่ยคือข้อ คือข้อกล่าวหาขับรถประมาทผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ใช่ครับอันนี้พูดอย่างย่อนะคะขออนุญาตซึ่งยังไม่ได้หมดอายุความ
แต่ว่าทั้งหลายทั้งปวงที่ผ่านมาทั้งหมดมันเข้ารักษณะอายการสั่งไม่ฟ้องหมดอายุความไปแล้วทั้งนั้นเลย
คือเหลือข้อหาอันนี้ที่ยังอยู่
และข้อหาตรงนี้สังคมกำลังคาดหวังกำลังรอว่าข้อหานี้จะออกมาอย่างไร
อาจารย์ค่ะคือถ้าที่อาจารย์สรุปมาเนี่ยนะคะคือตำรวจซึ่งทำสำนวนเนี่ยสั่งฟ้อง
มาถึงมืออธิบดีอายการคือดูแลคือในอำนาจของอธิบดีอายการเนี่ยคือสั่งฟ้อง
ทีนี้แน่นอนอย่างที่อาจารย์บอกคือมีมีขั้นตอนการร้องขอความเป็นธรรมในหลายๆกลไกซึ่งเป็นสิทธิ์ของเขาที่จะทำได้ อ่า ใช่ปกตินี้มันต้องฟ้องแหละฮะ แต่พอมีร้องขอความเป็นธรรมปุ๊บเข้าสู่กระบวนการของทางสำนักงานอัยการเนี่ย เมื่อมีการร้องขอความเป็นธรรมเข้าไปก็จะได้มาพิจารณาให้ความเป็นธรรมอีกครั้งหนึ่งและตรงนี้นะฮะกระบวนการตรงนี้ที่หยุด อ่า อืม
ความไปแล้วเยอะ แต่อาจจะวางใจได้เพราะขับรถประมาทผู้อื่นถึงแก่ความตายเนี่ยอายุความมันยาว ใช่ครับ

ใช่ไหมคะจนกระทั่งมีข่าวขึ้นมาซึ่งณตอนนี้นะคะคนที่น่าจะอธิบายที่สุด
คือสำนักงานอัยการสูงสุดหรือตัวอัยการสูงสุด
ซึ่งข่าวนะตอนนี้ที่ออกมาคือท่านบอกว่าเรื่องไม่ถึงท่าน
ตัวท่านอายการสูงสุดเอง ถ้าจากข่าวออกมาวันนี้เนี่ย
ก็แปลว่าท่านไม่ได้สั่งเพราะฉะนั้นการพิจารณาเรื่องในสำนวนทั้งหมดเนี่ย
มันน่าจะเกิดจากผู้ที่ออกคำสั่งไปตามที่เป็นข่าวหรือเปล่า
ว่าท่านเป็นคนพินาและสั่งตรงนั้นไป
คือตกลงนะคะเรื่องนี้เนี่ยก่อนถึงมือตำรวจกลับไปถึงมือตำรวจเนี่ยนะคะ
คือ ถ้าอายการสูงสุด ไม่รู้เรื่อง ใครที่มีอำนาจที่จะเซ็นได้
แทนอายการสูงสุดเหรอคะ คือถ้า
ผมก็ฟังจากข่าวเหมือนกันนะครับว่าเป็นรักษาการแทน
เพราะฉะนั้นในขณะที่ ในระบบราชการเนี่ย
ถ้าตัวท่านอัยการสูงสุดไม่อยู่หรือติดภารกิจติดราชการที่ไหน
ก็จะมีผู้รักษาการแทนเพราะฉะนั้นผู้รักษาการแทน
ก็จะมีอำนาจพิจารณาดูแล้วเรื่องนี้ผู้รักษาการแทน
ก็เหมือนอยู่ในกรอบที่มีอำนาจรับผิดชอบในพื้นที่ เกี่ยวกับสำนวนนี้ที่เกิดขึ้นนะครับ
ท่านก็จะเป็นผู้รับผิดชอบในการพิจารณา ซึ่ง
ซึ่งแปลว่ามีอำนาจเซ็นได้ด้วยถูกไหมคะ

และจำเป็นต้องรายงานตัวอายการสูงสุดไหมคะคนเซ็นแทนไปเนี่ยค่ะ
คือผมไม่ทราบนะว่าต้องรายงานหรือเปล่าแต่ในระบบราชการเนี่ยผมเชื่อว่าการปฏิบัติงานต่างๆเนี่ย
ถ้า มีอะไรที่เกิดขึ้นในองค์กรก็น่าจะต้องมีการรายงานให้ผู้บังคับบัญชาสูงสุดทราบ
เดี๋ยวมันมีขั้นตอนที่ฉันจะมาถามอาจารย์สมบัติต่อนะคะ
คุณผู้ชมคะที่เราเชิญสารวัตรชวลิตมาคือวันนี้อยู่นอกนอกแวดวงราชการแล้วนะคะนะคะ
แต่ว่าขอย้อนกลับไปสมัยทำงานตอนนั้นเนี่ยนะคะตอนนั้นตอนนั้นสารวัตรเป็นใครในเรื่องคะ
ตอนนั้นเนี่ยเป็น เป็นข้าราชการเล็กๆคนหนึ่งนะครับก็ ยศน่าจะประมาณ ร้อยร้อยตำรวจโทร้อยตำรวจเอก
ก็เป็นผู้ตรวจพิสูจน์ในคดีนี้นะครับแต่ว่าเนื่องจากคดีนี้เนี่ยเป็นคดีค่อนข้างโด่งดัง
เขาก็จะให้คนที่ยศสูงเนี่ยเป็นคนเจ้าของสำนวนเป็นคนออกรายงาน
ไม่ได้เป็นคนทำสำนวนนะครับคนทำสำนวนก็คือพนักงานสอบสวน
คือตำรวจมีหลายมีหลายส่วนหลายหน้างานใช่ไหมครับมีทั้งอาจารย์มีทั้งคุณหมอพยาบาลใช่ไหมครับ
มีนักวิทยาศาสตร์ก็คือส่วนของผมแล้วก็โรงพัก ที่เกี่ยวกับคดีดีก็คือพนักงานสอบสวน
ตัวผมเองเนี่ยก็เป็นคนที่มีส่วนในการ เก็บรวบรวมพยานหลักฐาน
ตั้งแต่ไปในที่เกิดเหตุไปที่รถคันที่เกิดเหตุนะครับจดบันทึกถ่ายภาพ เก็บร่องรอยวัดระยะ
ก็คือก็คือทำเองกับมือเลยนะครับแล้วก็แต่ว่าคนที่คนเซ็นรายงานเนี่ยก็จะเป็น รุ่นพี่เป็นเป็นผู้บังคับบัญชาที่เป็นคนออกรายงาน
สารวัตรชวลิตเนี่ยอยู่ในทีมพิสูจน์หลักฐาน คือทีมที่เข้าไป ในบ้านเพื่อที่จะดูร่องรอยต่างๆของรถคัน ที่เกิดอุบัติเหตุ ใช่ครับ ใช่ครับถูก
ใช่ไหมคะคือณตอนนั้นเนี่ยตำรวจพิสูจน์หลักฐานเนี่ยนะคะคือเวลาตำรวจจะเข้าไปพิสูจน์หลักฐานต้องต้องรู้เรื่องอย่างละเอียดก่อนไหม
หรือว่าเข้าไปแล้วดูอย่างเดียวเพื่อเพื่อ เพื่อตัดจินตนาการออกก่อนว่าอ๋อเขาบรีฟมาแบบนี้เดี๋ยวเข้าไปมันอย่างนี้มันเข้าไหมนะที่เขาบรีฟมาหรือว่าหรือว่าไม่ต้องไม่ต้องรับคะ
ขั้นตอนของพิสูจน์หลักฐานเนี่ย ผมต้องเกริ่นก่อนว่า คนที่เป็นเจ้าภาพในการทำสำนวนก็คือพนักงานสอบสวนใช่ไหมครับ
แล้วคราวนี้เนี่ยพนักงานสอบสวนไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญทางทางด้านวิทยาศาสตร์ ก็เลยมีแผนกที่เป็นกองพิสูจน์หลักฐานขึ้นมา
คราวนี้เนี่ย งานของกองพิสูจน์หลักฐานจะได้รับก็ต่อเมื่อพนักงานสอบสวนแจ้งมามีแจ้งทั้งทางหนังสือ แล้วก็แจ้งทางโทรศัพท์ครับ
ส่วนคดีนี้เนี่ยเป็นคดีที่จะต้องไปออกตรวจที่เกิดเหตุเขาก็จะแจ้งทางโทรศัพท์มา ก็แจ้งว่า มีอุบัติเหตุเกิดขึ้น ก็ออกให้ไปตรวจเหมือนคดีทั่วไปนะครับ
ไม่ได้บอกว่าเป็นลักษณะการชนแบบไหนคนขับเป็นใครคือในในเบื้องต้นนะคะแล้วก็ลักษณะการการลากร่องรอยที่ปรากฏคือยังไม่ได้บอกรายละเอียดใช่ไหมคะ
ใช่เพราะคนคนที่ทราบข้อที่จริงเหล่านี้เนี่ยก็คือตัวเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเองไม่ไม่ใช่คือไม่มีใครรู้ดีในเรื่องเหล่านี้ได้ดีเท่า
คือที่ดิฉัน ที่ดิฉันถามสารวัตรคือแบบนี้ค่ะคือตอนเข้าไปเนี่ยคือเอางี้นะคะคือเรามาคุยกันในปีหกสามตอนที่เอกสารมันออกมาแล้วพบว่ามีผู้ต้องหาสองคน แล้ว

นะคะพอมันมีผู้ต้องหาสองคนดิฉันก็เลยงงว่าเอ๊ะที่เรารับรู้รับทราบมันไม่มันไม่ได้เข้าลักษณะแบบนี้แต่อะดิฉันอาจจะเป็นคนที่ไม่รู้ข้อกฎหมายก็ได้
ณตอนนั้นค่ะสิ่งที่เข้าไปตรวจแล้วเจอรถยนต์คันนั้นเนี่ยลักษณะมันสามารถบอกบอกลักษณะการเกิดเหตุอะไรบ้างคะ
ที่รถที่เกิดเหตุเนี่ยก็ต้องมีร่องรอยใช่ไหมครับร่องรอยการบุกยุบร่องรอยเสียหายต่างจริงไม่ใช่แค่ตัวรถของคุณผู้ต้องหาเท่านั้นนะครับคุณบอสยุธยาเนี่ยมีทั้งรถยนต์ของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ถูกชนท้ายนะครับแล้วก็ตัวถนนสถานที่เกิดเหตุเลยที่มีร่องรอยบนพื้นถนนต่างรอยของเหลวที่ของรถยนต์เนี่ยหยดตามพื้นตามพื้น
ของผู้ต้องหาเนี่ย มีทั้ง รอยครูดของรถจักรยานยนต์ที่ล้ม แล้ว ส่วนที่เป็นของแข็งเป็นเหล็กเนี่ยครูดไปกับพื้นถนน นี่ก็เป็นร่องรอยที่จะบ่งบอกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ ค่ะ อ่า ค่ะ ทีนี้ถ้าถ้าสมมุติเอ๊ะ ร่องรอยมันสามารถบอกได้เลยไหมคะว่าลักษณะการชนเนี่ยมันเป็นการ ฉันใช้คำว่าอะไรทางกฎหมายอาจารย์ ร่วมชนหรือถูกชนอะอะคือคือชนกันหรือว่าถูกชนอย่าง
มันสามารถบอกได้โดยร่องรอยไหมคะ อ่า บอกได้ครับบอกได้ครับ จริงๆเนี่ยตั้งจากเวลากันชันชิดกระชั้นชิดมากเลยนะครับก็ ผมจริงๆก็ถ่ายรูปเก็บไว้เก็บไว้เยอะมากแต่ว่าคนไม่ได้แต่มีรูปหนึ่งนะครับมีรูปหนึ่งที่ ก็ออกหน้าข่าว ซี เอ็น เอ็น เนี่ยครับ บังเอิญว่ารูปเนี้ยผมคิดว่าอธิบายได้ดีพอ สมควรนะครับ ค่ะไม่ เป็นไรค่ะ อ่า ค่ะ อืม

ชนทางด้านข้างมากกว่าด้านท้าย ลักษณะอะไรประมาณนี้แต่ว่า ร่องรอยที่เกิดขึ้นไม่มีไม่มีรอยเฉี่ยวชนจากทางด้านข้างนะครับก็มี แต่รอยเฉี่ยวชนที่ จากทางด้านท้ายของรถจักรยานยนต์เท่านั้น อ่า ค่ะ เรียนเรียนขออนุญาตถามแทรกนะคะคือลักษณะเข้าประกบของรถยนต์กับรถมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ด้านหน้าแบบนี้เนี่ยคือเรียนลองแก้ต่างก่อนสมมติเรียนลองแก้ต่างว่าถ้า
รถมอเตอร์ไซค์มาเร็ว แบบปาดหน้าแล้วจังหวะที่เข้าชนคือจังหวะที่ตั้งลำได้พอดีกับรถยนต์เลยเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ไหมคะสารวัตรเดี๋ยวลองแก้ต่างแทนรถยนต์นะอ่าว่าคือสมมุติ รถมอเตอร์ไซค์ปาด นะคะแล้วเข้ามาพอดีเลยอะจนทำให้ไม่เห็นว่าเป็นลักษณะการปาดเขาอะมันจะเกิดขึ้นได้ไหมคะหรือเปอร์เซ็นต์การเกิดมันเป็นไปได้แค่ไหนคะ คือถ้าตั้งลำได้แล้วเนี่ยเรามาชนเนี่ยก็เขาก็ไม่เรียกว่าการ
เลยครับการปาดก็คือการที่เปลี่ยนช่องทางมาโดยที่ โดยโดยที่คนที่มาชนเนี่ยตั้งตัวไม่ทัน อ่าซึ่งอะงั้นเอาใหม่ คือลักษณะความเร็วค่ะ สมมุติว่าถ้ารถมอเตอร์ไซค์ ปาดจริงสมมติรถมอเตอร์ไซค์ปาดจริงเนี่ยนะคะแล้วรถยนต์ด้านหลัง จริงๆแล้วไม่ได้มาเร็ว มันจะเกิดเหตุขนาดนี้ได้ไหมคะ
รถด้านหลังไม่ได้มาเร็ว ดิฉันพยายามจะแก้ต่างให้รถยนต์นะคะไม่ว่าจะเป็นลักษณะว่าโดนปาดไหมกับสองคือว่ามาเร็วหรือเปล่าสมมุติดิฉันก็เลยสมมุติโดยแก้ต่างแบบฟังความเหมือนอิงเอาใจเข้ากับทางรถยนต์ว่า เขาโดนปาด อ่าแล้วเขาไม่ได้มาเร็วด้วยนะ
คำประเด็นที่ว่ามาเร็วหรือไม่มาเร็วเนี่ย ก็ได้มีการพิสูจน์เหมือนกันนะครับ โดยใช้ ก่อนที่จะถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยประมาณประมาณร้อยเมตรนะครับต้องขออภัยที่จำตัวเลขไม่ได้เป๊ะนะครับ เพราะว่า นานแล้ว มีกล้องจรปิดอยู่เหมือนกันครับมีกล้องจรปิดที่เห็นรถคันที่เกิดเหตุเนี่ยคันทั้งสองคัค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะมานานแล้วไม่เป็นไรค่ะ ค่ะ นเลยเนี่ยผ่าน แล้วก็กล้องจรปิดมันก็คำนวณอัตราเร็วได้นะครับก็คือก็จากนิยามอัตราเร็วก็คือระยะทาง
เวลาใช่ไหมครับระยะทางเราก็สามารถดูที่ที่เกิดเหตุได้ กล้องวงจรปิดก็ทำให้เราได้ทราบเวลาได้แล้วก็สามารถคำนวณหาอัตราเร็วได้
ดังนั้นประเด็นเรื่องที่ว่ามาช้าเนี่ย ก็ที่คุณจอมขวัญถามก็จะตัดไปได้ ครับ คือ สารวัตรกำลังจะบอกว่าข้อสรุปจากการพิสูจน์โดยกล้องวงจรปิดแล้วคำนวณในทางพิสูจน์หลักฐานเนี่ยกำลังจะบอก
บอกว่ารถ มาเร็ว เรียนสรุปถูกไหมคะ เวลาบอลบอกว่ารถมาเร็วเนี่ยหมายถึงรถทั้งสองคันมาเร็วหรือรถ
รถคันใดคันหนึ่งมาเร็วคะ รถคันที่ชนเขาครับ รถยนต์ครับ รถยนต์
แล้วแล้วรถมอเตอร์ไซค์เร็วไหมคะ ไม่เร็วครับไม่เร็ว อ่า
ได้ดูกล้องวงจรปิดของทั้งรถทั้งสองคันแล้วไหมฮะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับมีการออกรายงานตรวจพิสูจน์ด้วยนะครับ
ประกอบกับสำนวน ที่เราคุยกับสารวัตรมาที่ฉันสรุปสองข้อถูกไหมคะ
ถ้าผิดรีบบอกนะคะ หนึ่งไม่ได้มีการปาด รถมอเตอร์ไซค์ไม่ได้ปาดรถยนต์ ครับ
อันนี้จากร่องรอยหลักฐาน อ่าอ่าจากการพิสูจน์หลักฐานอันนี้จากการพิสูจน์หลักฐานล้วนนะคะ
อ่าสอง รถยนต์มาเร็วโดยที่รถมอเตอร์ไซค์ รถมอเตอร์ไซค์จำเป็นต้องบอกไหมคะว่าเขาช้า
ก็เลยโดนชนหรือเขาเร็วหรือเขาปกติคือตัวรถมอเตอร์ไซค์เราต้องบอกในการพิสูจน์หลักฐานไหมคะสารวัตร
ไม่ไม่ได้บอกครับตัวที่ที่ผมได้ออกรายงานตัวพิสูจน์ไปเนี่ยก็คือมาจากคำถามของ
พนักงานสอบสวนที่ถามมาพนักงานสอบสวนก็ถามความเร็วของรถอ่า
รถยนต์เนี่ยว่าว่าเร็วเท่าไหร่ ซึ่ง ในช่วงนั้นเนี่ยก็คือมันไม่มีประเด็นของเรื่องประมาทร่วมเลยนะครับ
ประเด็นก็มีอันเดียวว่า คน ก็คือตั้งข้อหาเฉพาะคนคุณบอสอยู่วิทยา
ค่ะก็คือคนขับรถยนต์ขับเร็วเรียนสรุปถูกไหมคะจากการพิสูจน์หลักฐานตอนนั้น
ถูกครับถูก เพราะฉะนั้นไม่เข้าประมาทร่วมณตอนนั้นที่สารวัตรเป็น ผู้ที่พิสูจน์หนึ่งในทีมพิสูจน์หลักฐาน
ตอนนั้นไม่มีประเด็นนี้ คนคนที่ตั้งข้อหาเนี่ยคือพนักงานสอบสวนนะครับ
ส่วนของผมเนี่ยก็คือไม่ได้ยุ่งในข้อกฎหมายแต่ว่าของส่วนของผมเนี่ยก็ยุ่งเรื่องพยานหลักฐานร่องรอยต่าง
แล้วก็ทำรายงานส่งให้ พนักงานสอบสวนจริงๆขอผมขอแถมอีกนิดหน่อยนะครับว่า
ประเด็นที่มันเวลามันช้าเนี่ยผม มันช้าที่ตรงไหนใช่ไหมครับ
หมายถึงว่าขั้นตอนขั้นตอนคดีเหรอคะ ใช่ใช่คือคือผมกำลังจะบอกว่า
ตัว ขั้นตอนของพิสูจน์หลักฐานที่จะเก็บพยานหลักฐานจนออกรายงานให้พนักงานสอบสวนได้เนี่ย
ใช้เวลาเดือนเดียวนะครับ เอาเหรอ ใช่ครับ
เอาสารวัตรยิ้มหวานใส่ดิฉันด้วย อาจารย์เชิญค่ะ คืออย่างนี้
คุณจอมขวัญอย่างนี้คือถ้าถ้าฟังทั้งหมดเนี่ย
แปลว่าหลังจากเกิดเหตุขึ้นมานะครับ
ในส่วนของทางสารวัตรเองเนี่ยน่าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญที่เข้าไปตรวจพิสูจน์ในสถานที่
ดูวัตถุพยานดูร่องรอยดูสภาพอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
แล้วก็สรุปว่าวัตถุพยานเนี่ยมันบ่งชี้อะไรได้บ้าง

คนที่จะชี้ว่าตั้งข้อหาอะไรที่สารวัตรพูดมาสักครู่เนี่ย
เขาจะดูจากวัตถุพยานดูจากพยานแวดล้อม

แล้วเอาภาพทั้งหมดมาประกอบต่อกัน
ว่าการที่เกิดเหตุในครั้งนี้เนี่ยเกิดจากเหตุอะไร
แล้วใครมีส่วนกระทำความผิดหรือไม่อย่างไร
เพราะฉะนั้นการสรุปสำนวนเนี่ยเป็นเรื่องของพนักงานสอบสวน

ใช่ครับเพราะเพราะทางสารวัตรพอเก็บพยานหลักฐานเสร็จปุ๊บเนี่ย
มันบ่งชี้อะไรไปบ้างอย่างที่สารวัตรทำเมื่อสักครู่
ถ้าถ้าดูเฉพาะวัตถุพยานว่ารถเสียหายตรงไหนอย่างไรเนี่ย
มันก็จะอธิบายได้ลักษณะหนึ่ง

เอาตัวรถเนี่ยมาวางประกบลักษณะบาดแผลของของรถที่เกิดขึ้น
วัตถุพยานมันบ่งชี้ว่าลักษณะการกระแทก
มันเป็นการที่มอไซค์อยู่ข้างหน้า
แล้วตัวรถยนต์เนี่ยอยู่ด้านหลังและกระแทกเข้าตรงกลาง

มันไม่ได้เกิดจากการปาดหน้าจากที่วิ่ง
ค่อนข้างจะจะตรงๆเลยนะครับ ครับ
รถจักรยานยนต์ไม่ได้เบนทางไหนทางหนึ่งเลย
คือถ้าถ้าเบนเนี่ยก็จะมีร่องรอยบอกว่าตอนชนเนี่ยมันเบนอยู่ อ่า

มันชนกันในช่องจราจรช่องไหนเลนไหนเป็นเลนของใคร
ถ้าสมมุติว่าคันข้างหน้าไปขวางทางช่องจราจรของคนอื่นเขาอยู่

แปลว่าคันหน้าก็อาจจะมีส่วนที่ทำให้คันหลังนี้ไปชน
แต่ถ้าคุณอยู่ในช่องด้านที่
ในช่องของรถจักรยานยนต์ที่วิ่งอยู่ปกติ

นี่เป็นข้อที่จริงที่ประกอบอีกเรื่องหนึ่งขึ้นมา

ก็คือว่า ไม่มีการปาด
อันนี้สรุปตามพิสูจน์หลักฐานนะ คะแต่ว่า จากวัตถุพยานจากสภาพ

ซึ่งไม่ใช่หน้าที่ทั้งหมดที่จะเป็นคนสรุปทั้งหมดนะคะ

เพราะว่ารักษณะการเข้าชนคือเข้าชนตรง
แล้วก็จากการดูกล้องวงจรปิดนะคะ
แล้วก็การคำนวณความเร็วในทางพิสูจน์หลักฐาน
ก็คือว่ารถยนต์ขับมาเร็วเร็ว

อันนี้เราคุยกันตั้งแต่สมัยตอนที่มันเกิดเหตุใช่ไหมคะ
แล้วก็ออกรายงานของพิสูจน์หลักฐานภายในหนึ่งเดือนนะคะ
คำถามคือว่ามันมาโผล่เป็นประมาทร่วม
ที่มีผู้ต้องหาสองคนตั้งแต่เมื่อไหร่
ซึ่ง ดิฉันอาจจะไม่ได้คำตอบในรายการวันนี้ก็ได้นะคะ

คุณผู้ชมคะคำสั่งที่ออกมาของทางอัยการสูงสุด
คือที่ฉันก็เรียกตามตามภาษาที่มันเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ

อายการสูงสุดเองบอกว่าเรื่องไม่ถึงท่านแล้วก็ขอไปดูนะคะ
เพราะฉะนั้นคนที่มีอำนาจที่สามารถจะทำได้

ตามข่าวอะทีนี้คำถามก็คือว่า ตามข่าวก็ บอกว่ารองเป็นคนสั่ง
คือการที่อายุความมาถึงปีเจ็ดศูนย์นะคะอาจารย์
แล้วมันเอาอย่างนี้นะคะเรียนเอาภาพประกอบทุกอย่าง
คือข้อหามีจำนวนมาก
ส่วนข้อเท็จจริงเอาล่ะอยู่ในสำนวนนะคะ
แล้วก็มีการตัวตัวของผู้ต้องหาเนี่ยได้มีการใช้สิทธิ์ในการ
ไปร้องในกลไกต่างเพื่อขอความเป็นธรรม
มีการขอเลื่อนเพราะอยู่ต่างประเทศ
แล้วก็นอกเหนือจากนี้เราต้องไม่ลืมว่าทางตำรวจเอง

สุดท้ายมันมาลงให้มันเป็นข่าววันนี้ว่าสั่งไม่ฟ้องเนี่ย
อาจารย์มันถึงปีเจ็ดศูนย์เนี่ยคือมัน ไม่ต้องรอก็ได้เหรอคะ?
การสั่งวันนี้หรือสั่งปีเจ็ดสิบเนี่ยอันนี้ไม่ได้ตอบว่า
เรื่องนี้มันจะต้องรอไปถึงไหนอย่างไรมันอยู่ตรงที่ว่า
ทำสำนวนสอบสวนเสร็จพิจารณาเสร็จอย่างเรื่องร้องขอความเป็นธรรมเนี่ย
กระบวนการมันเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหม ถ้ากระบวนการเสร็จเรียบร้อยแล้ว ค่ะ
ท่านก็มีสิทธิ์ที่จะพิจารณาสั่ง เพราะ ฉะนั้นโดยโดยขั้นตอนของกฎหมายในการออกคำสั่งอะไรต่างๆเนี่ย ค่ะ
มันไปตามกระบวนการขั้นตอนทั้งหมดนะครับจะบอกว่าปีเจ็ดสิบทำไมทำไมมาสั่งปีนี้
รออีกสักสามปีค่อยสั่งได้ไหมคำตอบคือไม่ใช่สำนวนมันเสร็จหรือยัง
ถ้าเสร็จแล้วท่านพิจารณาได้แล้วท่านก็สั่งได้ แต่การสั่งตรงนี้เนี่ยสิ่งที่
ในฐานะผมเป็นนักกฎหมายนี่ผมผมไม่ได้สงสัยตรงนั้นว่า
สั่งปีนี้ทำไมไม่รออีกสามปีสี่ปีเจ็ดสิบทำไมรีบสั่งมันไม่ไม่ไม่มีลักษณะของการรีบสั่ง
เพียงแค่ว่าการสั่งเนี่ยถ้ากระบวนการมันจบท่านก็สั่งได้
แต่สิ่งที่สังคมอยากรู้วันนี้เหตุผลในการสั่ง
ข้อเท็จจริงที่มาประกอบในการสั่งนี่คืออะไร
เพราะสรุปแล้วว่าสั่งฟ้องไปเรียบร้อยวันนี้พอมาร้องขอความเป็นธรรม
แล้วมีการสั่งไม่ฟ้องเพราะฉะนั้นเหตุผลในการสั่งไม่ฟ้อง
ในกระบวนการหลังจากวันสั่งฟ้องวันนั้นเกิดอะไรขึ้น
มีพยาหลักฐานมีข้อได้จริงอะไรเข้ามาที่ประกอบดุลพินิจในการสั่งไม่ฟ้อง
ถ้าท่านอธิบายตรงนี้ได้ทางสำนักงานอายการออกมาอธิบายตรงนี้ได้
มันก็จะตอบปัญหาตรงนี้ให้กับสังคมได้ได้สบายใจมากขึ้น

คือเรียนไม่แน่ใจว่าการพิสูจน์คดีนี้หรือว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในครั้งนี้
มันมันมันต้องใช้เวลามากหรือมันต้องใช้เวลาน้อย
ก็เลยถามอาจารย์ว่ามันต้องปีเจ็ดศูนย์นะถ้ามันยังมีอะไรไม่ชัดเจน
มันยังจะสามารถเพิ่มเติมอะไรได้อีกหรือไม่
แต่ว่าอย่างที่บอกนะคะคือตำรวจเนี่ยก็อย่างวันนี้รองโฆษกตำรวจก็บอกนะคะ
ว่าอะไรที่ให้สอบเพิ่มก็คือทำไปตามขั้นตอน
แต่สุดท้ายเป็นอำนาจของอายการที่จะไม่ฟ้องแล้วก็ตีเรื่องกลับมาที่ตำรวจ
ซึ่งเอาล่ะเรียนเข้าใจนะคะว่ามันเป็นขั้นตอนที่ตำรวจถ้าจะแย้งหรือไม่ด้วยนะคะ
แต่อาจารย์ คือ มันแปลกๆอาจารย์ในฐานะนักกฎหมายในวงการอธิบายให้ประชาชนฟังหน่อยค่ะว่ามันแป
ลกคือ ข้อหาอื่นก็มีทั้งไม่ฟ้องมาแล้วหมดอายุความมาแล้วก็ตั้งเยอะ
เหลืออันนี้อันเดียวเลยนะคะ แล้วแล้วแล้วเดี๋ยวคือภาพข่าวมันค่อนข้างชัด ก็
และมันมีความประติดประต่อเรื่องของหลังจากเกิดเหตุแล้วไปชุลมุนกันอยู่หน้าบ้านผู้ต้องหากันนานแค่ไหน
แล้วถ้าสมมุติเราจะสงสัยด้วยซ้ำไปนะคะถ้าเราจะสงสัยไปประโยชน์ของการหน่วงเวลาตรงนั้นเนี่ยมันเอื้อต่อคดีจริงหรือไม่
จนตำรวจโดนตรวจสอบเองและนอกเหนือจากนั้นเนี่ยเรื่องของการใช้กลไกต่างๆซึ่งพาให้ยืดระยะเวลาได้อีกระดับหนึ่งเนี่ยนะคะ
คำตอบก็คือคำถามก็คือว่าคือ อันเนี้ยอันนี้ขอความรู้อันเนี้ยวิธีการ ใช้เทคนิคกฎหมายเพื่อช่วยคดีไม่ใช่เพื่อสู้คดีล้วนๆเลยใช่ไหมอาจารย์
คงคงยืนยันอย่างนั้นไม่ได้นะครับเพียงแค่ว่าถ้าข้อเท็จจริงที่ปรากฏมาเนี่ยจากสื่อที่เราตามกันไปทั้งหมดผมก็ไม่ได้อยู่ในสำนวนเหมือนกัน
ค่ะ แต่ข้อที่จริงที่ปรากฏก็คือว่าคดีที่มันจะขาดอายุความคดีเหล่านั้นต้องเร่งถูกไหมครับ แต่ก็ปล่อยให้ขาดอายุความ แล้วมันก็หมดไปทีละคดีทีละคดีจนเหลือคดีสุดท้ายคดีสุดท้ายเนี่ย อายุความไปถึงปีเจ็ด ค่ะ
แต่ทำไมต้องรีบจบวันนี้ไอ้ตรงนี้ตรงนี้มันก็เป็นจุดที่ทำให้ทำให้คนเกิดความสงสัยได้ว่า ไอ้ที่ขาดคุณก็ปล่อยให้ขาดบอกว่าเหลือคดีสุดท้ายเดี๋ยวจะพิจารณา พอคดีสุดท้าย กับเหลือเวลาที่พิสูจน์อีกเยอะ ก็เร่ง ตรงนี้มันก็ก็ดูดูแย้งๆกันเหมือนกันถูกไหมครับ ค่ะ ค่ะคือก็เลยขอความรู้อาจารย์ว่าจริงๆในในคนที่แบบคนที่รู้รู้จักคดีรู้วิธีการทำคดีเนี่ยค่ะคือ อะไรอาจารย์จะอธิบายอะไรดิฉันก็ตั้งคำถามไม่ถูกคือต้องใช้คำถามว่า
อ่าตอนนี้ถ้าถ้ามีการทำคดีขึ้นมานะครับคนที่ต้องรวบรวมพยาดักฐานรวบรวมสำนวนสอบสวนอ่าพยาดักฐานทั้งหมดวิเคราะห์ทั้งหมดในการสั่งฟ้องเนี้ยก็เป็นตำรวจเพราะฉะนั้นโดยหลักก็คือตำรวจรวบรวมแล้วชัดเจนเพียงพอที่เชื่อว่าเขาน่าจะกระทำผิดแต่ผิดหรือไม่ไม่รู้นะครับค่ะส

ถ้าตำรวจไม่เห็นด้วยก็จะส่งมาให้อัยการสูงสุดเป็นคนชี้อีกรอบหนึ่ง แต่เรื่องนี้ปรากฏว่าตำรวจเองก็ไม่ได้ชี้นะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่เคยชี้ว่าผิด อัยการเคยชี้ว่าผิดวันนี้อัยการชี้ว่าไม่ผิดมาถึงตำรวจชี้ว่าไม่ผิดแสดงว่าต้องมีพยานหลักฐานอะไรที่ทำให้ อัยการกับตำรวจที่มาทบทวนพยานหลักฐานที่สอบเพิ่มอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเห็นว่าเรื่องนี้ไม่ผิด แต่โดยปกติเนี่ยในกระบวน

ก็เขามีสิทธิ์จะใช้นะคะซึ่งกลไกก็ต้องให้เขานะคะ
แต่ว่าเท่าที่มีข่าวทั้งเป็นทางการไม่เป็นทางการ
คือลักษณะของการสู้เนี่ยจะเป็นการสู้ว่าประมาทไม่ประมาท
ตกลงขับรถเร็วหรือไม่ขับรถเร็วนะคะ
ซึ่งที่ฉันกลับมาอีกครั้งหนึ่งที่สารวัตรชวลิตก็คือว่า
ตอนนั้นตอนพิสูจน์หลักฐานมันมีความชัดเจนเรื่องเรื่องความเร็วของรถ
และเรื่องว่าสรุปว่าประมาทไม่ประมาทมันชัดเจนแค่ไหน
ตั้งแต่ตอนนั้นที่พิสูจน์หลักฐานทำคะ ความ

ก็อย่างที่ผมเรียนไป ตั้งแต่ต้นแล้วว่า
ตัวหลักฐานจริงก็คือกล้องวงจรปิด
กล้องวงจรปิดซึ่ง มีตัวเวลาที่มีความละเอียด
ระดับเสี้ยววินาทีหนึ่งในยี่สิบห้าวินาทีนะครับ
ตัวเวลานี้เนี่ยก็เอาไปคำนวณหาอัตราเร็วได้
ตัว อัตราเร็วเนี่ยเกิดมาจาก
เราต้องหาระยะทางมาได้ก่อนใช่ไหมครับ

เราดูภาพจากกล้องวงจรปิดเราก็เห็นได้ใช่ไหมครับ
ว่ารถเคลื่อนที่จากจุดจุดไหนบนที่เกิดเหตุ
เคลื่อนที่ไปยังจุดไหนในที่เกิดเหตุ
เราก็สามารถวัดระยะได้ ค่ะ
ครับแล้วก็ตัวเวลาเนี่ยเราก็สามารถจับเวลาได้
ในระดับที่ละเอียดเป็นเสี้ยววินาทีหนึ่งในยี่สิบห้าวินาที
ดังนั้น ก็คำนวณอัตราเร็วออกมาได้
แต่จะไม่ได้เป๊ะเป็นตัวเลขแบบ

ว่ากี่กิโลเมตรต่อวินาทีไม่ได้ออกมาขนาดนั้น
ก็จะเป็นช่วงมากกว่าครับก็คือการ
การวัดทุกครั้งเนี่ยก็จะมีความไม่แน่นอนของมันอยู่

ความเป็นไปได้ว่าน้อยสุดที่เป็นไปได้เนี่ยเท่าไหร่

ซึ่งสารวัตรจำไม่ได้ถูกไหมตอนนี้ที่เราคุยกัน
ร้อยกว่าผิดกฎหมายแน่แน่ อ่า ในในถนนเส้นนั้น ค่ะ
คือสารวัตรจำจำหลักสิบไม่ได้ถูกไหมคะ
แต่ว่ายังไงขึ้นร้อยกว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงแน่

แต่ว่ายังมันอยู่ในช่วงอย่างที่สารวัตรบอกถูกไหมคะ

เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติพิสูจน์หลักฐานออกมาแบบนั้นเนี่ยนะคะ
แล้วมันเข้าเรียนขอกลับไปที่อีกหนึ่งประเด็น

เพราะฉะนั้นการที่จะสู้ว่าสมมุตินะคะ
ผู้ต้องหาจะสู้ว่าไม่ได้ขับรถเร็ว

คืออย่างเงี้ย ก็ไปพิสูจน์ในศาลได้เลยถูกไหมอาจารย์ คือ เพราะว่าเรียนเท่าที่ทราบมานะคะคือการเข้าไปสู้ในกลไกต่างๆคือก็จะพยายามพิสูจน์ความเร็วแล้วก็ความประมาทของผู้ขับนั่นแหละ ได้ครับ ใช่ว่าการ
ทำของเขาเนี่ยครบองค์ประกอบและเป็นความผิดตามกฎหมายหรือเปล่า

พยานพฤติเหตุแวดล้อมทั้งหมดมันคืออะไร

เพราะก็จะพิสูจน์ได้เลยว่าถ้าตัวเองมั่นใจก็คือจะจบว่าไม่ได้

คือโดยโดยการสู้คดีเนี่ยไปสู้ในชั้นศาลก็ได้

มันก็จะได้เพียงแค่ว่า
การวิเคราะห์แล้วสั่งฟ้องหรือไม่ฟ้อง

แต่คำตอบตรงนี้อาจจะไม่ตอบว่าผิดหรือถูก
ค่ะอาจารย์ขอคำถามสุดท้ายค่ะ

เอ่อเอาว่าท่านยังไม่ได้ลงนาม

มันออกมาขนาดนี้แล้วท่านไม่ได้เป็นคนลงนาม
คำสั่งที่ส่งไปถึงตำรวจขนาดนี้เนี่ย

ท่านสามารถที่จะมาตรวจสอบข้อที่จริงได้
แล้วก็ดูทบทวนข้อที่จริงทั้งหมดได้
ถ้าความเห็นท่านไม่เห็นด้วยกับ

ในการที่จะทบทวนเรื่องนี้ได้เช่นเดียวกันครับ

ขั้นตอนไปถึงตำรวจแล้ว

ไอการรื้อฟื้นเนี่ยมันเกิดตามปกติไม่ได้

ถ้า การลงนาม
สมมุติว่ามีเหตุที่มันเกิด

ไม่ชอบด้วยกฎหมายขึ้นมาสมมุตินะฮะ ค่ะ
อย่างนี้ท่านเองก็สามารถทบทวนได้

ผู้รักษาการแทนผู้ปฏิบัติหน้าที่
นนามของทางหน่วยงานเรียบร้อยแล้ว
ที่ไม่สามารถที่จะกลับมาสั่งฟ้องได้อีก
แต่ตัวท่านอายการสูงสุดเนี่ยท่านอาจจะมาทบทวนเรื่องนี้ว่า

ก็มีสิทธิ์ที่จะกลับให้มันถูกต้องตามกฎหมายได้
นี่ไม่ได้แปลว่าชอบหรือไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับ
แปลว่ากระบวนการเนี่ยโดยหลักวันนี้ยุติแล้ว
แต่ว่าตัวท่านก็คงต้องทบทวนแล้วสิ่งที่อยากจะรู้จริงๆก็คือว่า
ทาง สำนักงานอัยการสูงสุดเนี่ยท่านมีคำตอบอะไรให้กับสังคม

เพราะวันนี้ในกระบวนการยุติธรรมโดยส่วนตัวผมเนี่ย
ผมไม่อยากจะเห็นกระบวนการยุติธรรมที่ทำอะไรออกมาแล้ว

นั้นถ้าทุกอย่างมันชัดเจนมันสามารถตอบได้
มีหลายกระบวนการยุติธรรมที่เวลาเขาชี้อะไรขึ้นมาเนี่ย
มันมีทั้งความเห็นส่วนตัวความเห็นของกรรมการความเห็นองค์รวมความเห็นอะไรต่างออกมา

ถ้าชี้แจงได้งั้นสังคมยุติครับสบายใจ
คุณผู้ชมคะวันนี้เราไม่ได้สายของทางอายการนะคะ
แล้วก็พยายามจะติดต่อไปที่ตำรวจพื้นที่
ก็คือทองหล่อก็ไม่ได้รับสายนะคะ

เชื่อว่าหลังจากนี้ทางสำนักงานอายการ

ไม่ได้คาดหวังนะคะต้องออกมาอธิบายนะคะ
เพราะว่าถ้าจบไปแบบนี้แบบมีคำถาม
สิ่งที่ต้องรับหลังจากนี้คือ
มาตรฐานแบบนี้จะต้องถูกใช้กับทุกกรณีทุกคน
แล้วการจะพูดถึงการใช้กฎหมายโดยที่อธิบายได้ไม่ทั้งหมดทุกมิติ
นี่เป็นต้นทุนที่สูงมากนะคะที่หน่วยงานและกระบวนการยุติธรรมต้องรับผิดชอบ
วันนี้หมดเวลาของรายการขอบคุณทั้งสองท่านนะคะ